มาต่อกันที่หนุ่มสนและฮอตมากอย่างพีชพัชระกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชม

ล่าสุดกลับมาแล้วกับบทบาทการเป็นนักภาคการ์ตูนแอนิเมชั่น

เจ้าตัวบอกเลยว่าโอ้โหงานนี้ทุ่มสุดตัวค่ะ
ส่วนเรื่องขำขันหลังจากที่พีชเนี่ยเริ่มเปิดทวิตเตอร์โต้ตอบกับแฟนคลับ
ก็มีคนมาท้าให้เจ้าตัวทำอะไรแปลกพิลึกพิลึกคืออ่านออกอากาศไม่ได้จริงคุณผู้ชม
ส่วนตัวหนุ่มพีชเองเนี่ยไม่ได้ซีเรียสที่มีคนมาคุยแนวประหลาด
มองว่าขำมากกว่าเป็นกิจกรรมยามว่าง
ก่อนจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีงานเพียบเลยทั้งละครทั้งหนัง
แฟนรอติดตามได้แบบยาวเลยจ้า
แต่ไม่เห็นมีใครแบบส่งมาเลยว่าทำจริง
ริงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ มีแต่มาค้าอย่างเดียว
บางคนแบบจริงจังแบบผมอ่านแล้วบางอันมันก็น่าแกล้ง

มีแบบ มา โอ้เดี๋ยวที่สุด
แต่ไม่มีใครแบบส่งแบบรูปกลับมาเลยว่าเฮ้ยทำแล้วนะ

ตอนนี้ผมยังรออยู่นะฮะบันเทิงดีเหมือนกัน

ใช่ผมถือว่าเถื่อนเหมือนกันการที่เรา

ถือว่าก็เหมือนเป็นการแบบได้สื่อสารกับคนอื่นเขาบ้าง

ก่อนหน้านี้มันก็มีอันนี้มาแต่เราก็ยังไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้มันกลายเป็นว่าอยู่มันก็แบบดีไป

ฉันเข้าไปส่องมาหนักกว่านี้มีเยอะมากอะ
ดมากรับมือได้ยังไง ใครจะไปทำตามได้นะคะคุณผู้ชมเราถึงก็ต้องเซ็นเซอร์เอาเลยทีเดียวถ้าอยากรู้ว่าทำอะไรไปอ่านปากเอาเองพูดออกอากาศไม่ได้จริงๆนะคะ